คุณผู้ชมทีนี้มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
เราถามกันอย่างต่อเนื่องว่าถ้าเกิดว่าเจอรถตู้กู้ชีพกู้ภัยรถพยาบาลเปิดไซเรน
แล้วก็ให้สัญญาณไฟเนี่ยทำไงคะ หลบให้ไวค่ะ
หลบให้ไวถูกต้องถูกต้องแล้วค่ะแล้วถามว่าดิฉันถามแบบนี้
คุณผู้ชมก็ตอบเหมือนกันกับคุณสุภาษารานี่แหละค่ะ
แต่ยังมีบางคนที่ตอบถูกไม่ถูกไม่รู้แต่ทำผิด

รถตู้กู้ชีพมาทางตรงคุณเห็นนะ

แล้วรถตู้ที่กำลังจะยูเทิร์นยูเทิร์นไหมยูเทิร์นไหมยูเทิร์นค่ะ
แล้วสิ่งที่ทำแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือรถตู้กู้ชีพเขาก็ต้องหลบ
แล้วเห็นไหมไปเบียดฟุตบาทไปชนเข้ากับต้นไม้
เพราะดีมากนะคะว่าคราวนี้ ไม่มีใครเป็นอะไรถึงขั้นแก่ชีวิตนะคะ
ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุรุนแรงแต่ก็ดูไว้เตือนภัยเตือนใจแล้วค่ะ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดบริเวณจุดเกิดเหตุก็คือริมถนนกิ่งแก้ว
ช่วงปากซอยกิ่งแก้วสามสิบเจ็ดทับห้า
จุดยูเทิร์นก่อนถึงโรงแรมไวท์อินตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
เนี่ยคุณเห็นใช่ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นจุดเกิดเหตุรถตู้รับจ้างไม่ประจำทาง
โอ้โหคุณค่ะพอเห็นรถกู้ชีพกู้ภัยเท่านั้นแหละค่ะ
ยูเทิร์นเลย อยากไปหากันหรือเปล่าเป็นรถตู้เหมือนกัน
ตัดหน้ากระทันหัน เนี่ยแต่ว่าเคราะห์ดีมากนะคะ ทำไมทำงั้นน่ะ
คนขับรถตู้หน่วยกู้ชีพเขาตั้งสติได้ทันหักหลบออกไปด้านซ้าย
แล้วก็เลยทำให้ไปเฉียวชนเข้ากับรถกระบะของชาวบ้านได้รับความเสียหายเล็กน้อยนะคะ
ยังไม่จบอุบัติเหตุยังไม่จบค่ะเพราะรถตู้ของหน่วยกู้ภัยเนี่ย
พุ่งขึ้นไปปีนฟุตบาททางเท้าแล้วไปชนเข้ากับต้นไม้ขนาดเล็ก
แล้วรถก็หยุดได้ทันค่ะหลังเกิดเหตุคู่กรณี
ถามว่าจอดดูไหมล่ะมีมิตรจิตมิตรใจที่จะจอดดูไหม
ไม่เลยค่ะขับหลบหนีไปเลยนะคะแต่ว่าชาวบ้านพลเมืองดีนี่
ที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาตามไปค่ะไล่ไปเลยนะคะ
นำตัวกลับมาบอกว่าให้มาแสดงความรับผิดชอบ
กับสิ่งที่คุณทำลงไปทีนี้กู้ภัยบอกว่า
อนเลยนะขอร้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนน
ถ้าเกิดว่าเห็นรถพยาบาลเอ่ยเห็นรถฉุกเฉินเอ่ย
เห็นรถกู้ชีพกู้ภัยเอ่ยเปิดสัญญาณไฟและเสียงไซเรน
หลบทางให้หน่อยเพื่อเห็นแก่ผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บ
รอคอยความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน

เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันก็ล่าช้าออกไป